ต่อกันที่คุณแม่หุ่นแซ่บคนนี้กันบ้างดีกว่า

พร้อมกับคุณสามีแล้วก็น้องเจ้าขา
บอกว่าตอนนี้เจ้าขากำลังจะมีน้องแล้ว

เดี๋ยวคุณน้องเจ้าขาเองก็ยังตัวกระจิ๋วเดียวอยู่เองนะ

จนคุณภรรยาเขาก็แซวไปถึงคุณสามี
บอกพอแล้วนะคะคุณขอเบรกเอาไว้ก่อน
ซึ่งเหล่าฟอลลอเวอร์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างเป้ยปานวาด

หยอกเพื่อนซีว่าขยันปั๊มกันจัง
แซงหน้าเธอไปซะแล้ว
ซึ่งจริงแล้วต้องบอกเลยนะว่าคุณเป้ยเอง

ว่าอยากจะมีทายาทคนที่สองได้เหมือนกันนะคะ
ส่วนกระแตเองเนี่ยเขาไม่ได้มีแพลนอะไรเลย

นี่แหละเขาบอกว่าอย่าไปวางแพลนมากอย่าไป

อย่างว่าแหละคุณแม่เขาหุ่นแซ่บขนาดนั้นนะคุณ